วัฒนธรรมการให้ของชำรวยเป็นของที่ระลึกให้แก่กันนั้น

ธรรมการให้ของชำรวยเป็นของที่ระลึกให้แก่

เริ่มเป็นธรรมเนียมที่นิยมในสมัยรัช

ซึ่งเป็นยุคที่เริ่มมีการติดต่อกับคนต่างชาติมากขึ้น

ธรรมในการให้ของชำรวย

โดยเริ่มจากชนชั้นเจ้านายมาอย่างเหล่าขภพดีเป็นธรรมเนียมการให้ของขวัญแก่กันในโอกาสพิเศษ
โดยเริ่มจากชนชั้นเจ้านายมายังเหล่า
คหบดีเป็นธรรมเนียมการให้ของขวัญ

เศษ ถือว่าเป็น

ของใช้ประเภทผ้าในชีวิตประจำวันที่นำมาตกแต่งลวดลาย
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน